เราก็ยังมีเรื่องราวดีอีกแง่มุมหนึ่งมาให้ชมกัน
อย่างที่โรงพยาบาลหาดใหญ่สงขรา
เขารักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้าจนหาย
กลับบ้านไปแล้วเขียนจดหมายน้อยส่งมาให้
เป็นรูปหัวใจสีชมพูคุณผู้ชม

ตาเป็นอย่างไรและข้อความเขียนว่าอย่างไรดูสิฮะนี่
เป็นรูปหัวใจเลยนะนะฮะเขาบอกว่านี่แหละครับนะ
เป็นจดหมายของผู้ที่ป่วยโควิดสิบเก้ารายหนึ่งที่พักรักษาตัวอยู่ที่นี่
โรงพยาบาลหาดใหญ่จังหวัดสงขราครับ
จนกระทั่งหายเป็นปกติแล้วกลับบ้านไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
โดยก่อนกลับบ้านผู้ป่วยรายนี้ได้ฝากจดหมายน้อยเอาไว้เขียนข้อความว่า
คุณหมอขอบคุณคุณหมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกคน
ที่ยอมเสี่ยงและเสียสละตัวเองเพื่อรักษาผมในครั้งนี้
ผมยอมรับว่าทุกคนให้การดูแลผมดีมากในทุกเรื่อง
ผมและทุกคนขอขอบคุณทุกท่านและขอให้การเสียสละของทุกคนในครั้งนี้
ได้รับความดีตอบแทนอย่างมากมายรักมากมาย
พอจดหมายนี้นะส่งไปถึงคุณหมอคุณพยาบาลนะโอ้โหหัวใจมันพองโต
หัวใจมันพองโตมากมันเป็นการสร้างกำลังใจให้กับทีมแพทย์ทีมพยาบาล
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนเลยของโรงพยาบาลหาดใหญ่
มีคนเข้าไปแสดงความเห็นเยอะมากเลย
ให้กำลังใจทั้งคนไข้ที่ยังป่วยอยู่ทั้งที่หายแล้วทั้งทีมแพทย์ทีมพยาบาลของโรงพยาบาลหาดใหญ่
สิบเก้า นะครับเอาก็ส่งต่อไปยังบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนแล้วกันเนาะ ไม่ใช่เพียงที่นี่นะครับ ค่ะ

ส่วนที่ปฐุมธานีครับนายวิรัศักดิ์ฮอนดาครับ
ซึ่งเป็นนายกอบตครองสามพร้อมด้วยชาวบ้านกว่าห้าสิบคน
ร่วมกันไปมอบดอกไม้ให้กำลังใจแก่นางเอนะฮะขออนุญาตเป็นนามสมมุติแล้วกันนะครับ
นางเอเขาเป็นภรรยาของชายอายุห้าสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นพนักงานการรถไฟแห่งประเทศไทย
ติดโควิดสิบเก้าจนเสียชีวิตนางเอคือคนเสื้อดำเมื่อสักครู่นะครับ
นางเอเองก็ได้รับเชื้อมาเหมือนกันแล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
จนกระทั่งหายแล้วก็เดินทางกลับบ้านไปได้
ขณะที่สมาชิกในครอบครัวอีกสองคนตรวจแล้วไม่พบเชื้อแต่อย่างใดครับ
ด้านเพื่อนบ้านบอกว่านะฮะประชาชนภายในหมู่บ้านต่างให้กำลังใจครอบครัวของนางเอนะ
ชาวบ้านเนี่ยทราบดีแล้วก็ไม่ได้หวั่นวิตกว่าจะเป็นคนแพร่เชื้อให้กับคนในหมู่บ้านหรอก
แล้วก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติแหละ
โดยที่ผ่านมาชาวบ้านส่วนใหญ่ก็นำอาหารไปวางไว้ให้กับครอบครัวนี้ที่บ้านเหมือนกัน
ช่วงที่กักตัวเพื่อต้องการจะเป็นกำลังใจให้
ดูสิครับเขามีบอร์ดเห็นไหมเขียนข้อความแบบนี้จากชาวบ้านทุกคนน่ารักมากเลย
แล้วก็ตอนนี้ที่บ้านเองก็บอกว่าหมู่บ้านเขาบอกว่าจะไม่ทิ้งกัน
ยามเกิดวิกฤตแบบนี้
ส่วนหนึ่งก็อยากจะฝากบอกทุกคนคนที่เขาหายแล้ว
เขาบอกว่าเขาอยากได้รับการต้อนรับจากสังคม
ให้เขากลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมอะไม่ใช่มองเขาว่าเป็น